คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูที่หนองคายกันหน่อยนะคะมีความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายเจ็ดคน
บุกเข้าไปในบ้านพักส่วนบุคคลแล้วก็ไปฆ่าสองพี่น้องจนกระทั่งเขาเสียชีวิต
เหตุเพราะคิดว่าสองพี่น้องไปขโมยโทรศัพท์มือถือของเขา
ล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วสองคน
ส่วนอีกห้าคนตำรวจกันไว้เป็นพยาน
แต่ว่าเบื้องต้นสองคนยังคงให้การปฏิเสธ

ความคืบหน้าคนร้ายเจ็ดคนบุกเข้าไป
รุมทำร้ายนายองค์อาจศิลาคมอายุสี่สิบสามปี
แล้วก็นายอำนาจศิลาคมอายุสี่สิบสองปี
พี่น้องเสียชีวิตภายในบ้านพักที่หมู่บ้านถิ่นดุง
ตำบลวัดหลวงอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคาย
ช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
โดยอ้างว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
หลังเกิดเหตุตำรวจสพโพนพิสัยค่ะ
ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับ ผู้ก่อเหตุ

จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ร่วมกันบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน

ซึ่งล่าสุดนะคะผู้กำกับการสพพลพิสัย
เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้แล้ว

คนแรกชื่อว่านายเสนีชันสมร

อีกหนึ่งคนชื่อว่านายอุทิศสาริมูลอายุห้าสิบหกปี

นายอุทิศปฏิเสธที่จะให้การในชั้นพนักงานสอบสวน

พยานหลักฐานที่รวบรวมมาในจุดเกิดเหตุมันเพียงพอนะคะ
เลยแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น

เออสองคนเนี่ยโดนแจ้งข้อหาใช่ไหม

ห้าคนตำรวจบอกแบบนี้นะคะ

เพราะจากการสอบสวนแล้วเนี่ย
เชื่อได้ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุทำร้าย
สองพี่น้องจนเสียชีวิตค่ะ